สำหรับช่วงที่โรคโควิดสิบเก้ากำลังระบาดแล้วหลายคนเนี่ย
กำลังแบบตระหนักกันอย่างมากเลย

หรือมีวิธีการป้องกงป้องกันยังไงบ้าง
หลายหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือได้ก็ช่วยไป
คนวงการบันเทิงเองส่วนไหนช่วยได้ก็ช่วยไป
รวมไปถึงคนวงการเพลงลูกทุ่งด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ช่วยกันเหมือนกันแต่ว่าขอร่วมส่งพลังใจ
ผ่านบทเพลงเพราะคนแรกเลยค่ะ
ครูสลาคุณวุฒินั่นเองแต่งเพลงขึ้นมาเลย
มีชื่อว่าโควิดซาซิมากอด
แหมเข้ากับสถานการณ์สุดๆไปฟังกันหน่อยจ้า Safety เมืองไทย ช้าไปโรคร้ายเล่นงาน ใส่แม
อยู่บ้านอยู่ไผอยู่มันคือทางรอดตาย

ส่วนอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปที่

โพสต์เอาไว้เป็นคลิปวิดีโอของ
รุ่นพี่นะคะรุ่นพี่อารมณ์ดีพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
เขาร้องเพลงให้กำลังใจพี่น้องชาวไทย

โดยมีพี่อู๊ดเป็นต่อนั่งอยู่ที่โซฟาตรงนี้
แล้วก็เว้นระยะห่างกันเห็นไหมร้องเล่นด้วยกันนะ

แล้วก็เล่นกีต้าประกอบเพลงให้ไปฟังกันจ้า
สถานสะเทือนเมื่อโลกแตกร้าว โควิดสิบเก้า เจ้าไวรัสเชื้อตาย มาฆ่าชีวิต สุดคิดต่อต้านทำลาย โลกต้องร้อนเป็นไฟ ผู้คนล้มตายโศกสัน เออ พ่อนะ

จากจะมีเพลงเพราะมาฝากแล้วเนี่ยนะคะ
พี่ยิ่งยงเขามีการอัดคลิปมาถึงบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
ฝากความห่วงใยความหวังดี
และขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
เพลงนี้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอและพยาบาล
พร้อมกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศและก็ทั่วโลกนะครับ
นะคะก็ส่งกำลังใจกันได้นะคะ